คุณผู้ชมคะทีนี้เราจะพาคุณผู้ชมกลับไปที่อาคารรัฐสภานะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยประจำจุดที่นั่นสองจุดหลัก
ก็คือด้านในเนี่ยจะเป็นคุณสิริวัณรักษัตริย์ ใช่ครับ
จะดูประเด็นสาระสำคัญที่สวและสส.
เขามีการพูดคุยเพื่อหาทางออกให้กับประเทศนะคะ
ส่วนบรรยากาศโดยรอบอาคารรัฐสภาเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปประจำจุดอยู่
เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมากลุ่มสปสก็คือกลุ่มปกป้องสถาบันเนี่ย

พอรู้ว่ากลุ่มรัศดรหกสามจะไปวันนี้ใช่ไหมคะ
ไปรอก่อนเพราะฉะนั้นพาไปดูโดยรอบอาคารรัฐสภากันหน่อยนะคะ
บรรยากาศล่าสุดเป็นอย่างไรติดตามได้จากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณคารินกระมุดโยธินรายงานสดมาจากอาคารรัฐสภาเชิญค่ะ
กลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันนะครับเข้ายื่นหนังสือต่อประธานรัฐสภานะครับ
เพื่อคัดค้านการยื่นยติตั้งคณะกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันครับท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจทั้งจากนครบาล
และตำรวจควบคุมฝูงชนอีก สิบสาม กองร้อย ดูแลรักษาความปลอดภัยรอบอาคารรัฐสภาครับ
บรรยากาศด้านหน้าอาคารรัฐสภาครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมามีกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันหรือสปปสครับ
นำโดยนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรืออดีตพระพุทธอิสระตัวแทนกลุ่มที่มาปักหลักค้างคืนบริเวณหน้ารัฐสภาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา
เพื่อมายื่นหนังสือคัดค้านการยื่นยติตั้งคณะกรรมาธิการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ต่อนายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา
ซึ่งวันนี้ครับเป็นวันแรกของการเปิดประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภาเพื่อหาทางออกให้กับประเทศ
ภายหลังกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศแยกย้ายครับนางอมรรัตน์โชคประมิตรกุลสสจังหวัดนครปฐมและนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสส กรุงเทพพรรคก้าวไกลนะครับได้เดินผ่านกลุ่มผู้ชุมนุม
ขณะที่นายสมบูรณ์อุทัยเวียนกุลเลขานุการประธานสภาผู้แทนราษฎร

ขานุการคณะการทำงานการเมืองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ที่เป็นตัวแทนมารับมอบหนังสือดังกล่าวของกลุ่ม
เรียนต่อประธานรัฐสภาตามระเบียบของราชการ
โดยยืนยันว่าสภาเป็นสถาบันหนึ่งที่มี
การพยายามหาทางออกให้กับประเทศครับ
ขอเรียนว่าวันนี้สภา
ก็เป็นสถาบันหนึ่งที่
พยายามที่จะหาทางออกให้กับประเทศนะครับ
ซึ่งที่ผ่านมาทุกท่านก็คงรับทราบว่า
ทางสภาเองก็ได้มีการหาลือ
แล้วก็มีหนังสือไปจนถึงทางรัฐบาล
ด้วยการให้ รัฐบาล
ทูลเก้าให้เปิดสภาในสมัยวิสามัน

แล้วก็มีพระราชกฤษฎีกาให้เปิดสมัยประชุมวิสามัญ
วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นี้นะครับ
นี่ก็คือการทำหน้าที่ของ รัฐสภา
นะครับ ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีและ สุวิทย์ครับกล่าวว่า

คนไทยทุกคนที่มีหัวใจรักชาติศาสตร์กษัตริย์จะช่วยกันออกมาเป็นพลังของแผ่นดิน
ปกป้องคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ให้ถูกด้อยค่าเหยียดหยาม
ดูหมิ่นดูแคลนหรือว่าทำร้ายทำลายอย่างที่กำลังกระทำอยู่
ส่วนมาตรการการรักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบอาคารรัฐสภา
ในวันนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนและตำรวจ
จากสถานีตำรวจนครบานในท้องที่เข้าสแตนบายคอยดูแลความสงบเรียบร้อย
ลงพื้นที่ตรวจความเรียบร้อยบริเวณหน้าอาคารรัฐสภาด้วยครับ เช่นเดียวกับการรักษาความปลอดภัยทางน้ำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าได้มีการประสานกำลังระหว่างกองทัพเรือ
ตำรวจน้ำและกรมเจ้าท่าลอยลำดูแลความสงบเรียบร้อย
และสลับกันลาดตะเวนทางน้ำโดยมีพลตำรวจตรีสหรัฐ
ศักดิ์ศิลปชัยรองผู้รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ตรวจความเรียบร้อยที่ท่าเรือเกียรติกายด้วยครับ
ทั้งนี้ยังพบว่าบริเวณซอยวัดแก้วฟ้าจุรามณีครับ
มีรถฉีดน้ำแรงดันสูงรถเมย์รวมถึงรถควบคุมฝูงชน
สแตนบายรอรับคำสั่งอยู่ครับ
สำหรับในตอนนี้นะครับกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับ
ได้เตรียมที่จะเดินทางกลับครับ
และก่อนหน้านี้ครับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกส่วนหนึ่งครับ
ก็เดินทางเตรียมที่จะไปสมทบกับกลุ่มของทนายนกเขา
เพื่อที่จะเดินทางไปยังสถานทูตเยอรมนีครับ

ครินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากอาคารรัฐสภาครับ
ก็นี่ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวหน้าอาคารรัฐสภานะฮะ
ซึ่งอดีตพระพุทธอิสระก็จะเป็นตัวแทน
ในการยื่นหนังสือคัดค้านการยื่นยติ
เพื่อตั้งกรรมาธิการในการปฏิรูปสถาบันด้วยนะครับ